เมื่อคืนนะหลายคนต้องนอนนอกบ้าน

คุณผู้ชมคำถามคือทำไมเป็นแบบนั้น
แต่นิติไม่เอาเงินไปจ่ายการเคหะ

การเคหาก็นึกว่าเฮ้ยชาวบ้านไม่จ่าย

อยู่ไม่ได้ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยครับ
แต่ก็มีมีอะไรอยู่แต่มันเปิดไม่ได้เลย

เขามาปิดประมาณ ประมาณสี่โมงเย็น

เขาไม่ได้บอกว่าหนูอยู่ต่างจังหวัด

อ๋อ

เขาไม่มาคุยกับเราก่อนเลยเหรอเขาล็อกเขาก็ล็อกอย่างนี้เลยเหรอ
ดับตอนไหนไม่ดับมาดับเอาหน้าร้อนแบบนี้

แล้วตอนกลางคืนบางคนบอกว่าอ้าวก็นอนไปก็ปิดไฟอยู่แล้วไม่เห็นเป็นอะไร

มันร้อนเพราะตอนกลางคืนไอ้ผนังปูนมันจะระบายความร้อนออก

ก็เลยลงพื้นที่ไปดูเห็นไหมมืดหมดเลย

กันชอมพลังก็เลยพาสื่อไปดูเลยลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่
คุณผู้ชมมิเตอร์น้ำกว่าหนึ่งร้อย

ไฟด้วยนะคุณผู้ชมมันก็มืดแบบนี้ทำให้บางคนเขาทนไหวเขาก็นอนเนอะ
บางคนมันร้อนก็ออกไปนอนข้างนอกห้องแล้วกันชาวบ้านเล่าแบบนี้
ทางการเคหะเข้ามาตัดน้ำตัดไฟตั้งแต่วันที่หกนะฮะ
ก็ทำให้เดือดร้อนวันนี้วันที่แปดเนอะตัดตั้งแต่วัน
พฤหัสที่หกนะฮะเดือดร้อนบางครอบครัวเด็กก็มีนอนก็ไม่ได้
ครอบครัวมีผู้ป่วยติดเตียงเอาทำยังไงก็ไม่ได้เหมือนสุดท้ายนะ
ก็ร้องไปทางเพจสายใหม่ต้องรอดไปช่วยหน่อยนะฮะ
ประสานไปยังการเคหะมาคุยกันหน่อยสุดท้ายล่าสุดมีการปล่อยน้ำปล่อยไฟมาใช้เป็นการชั่วคราวก่อน
บรรเทาความเดือดร้อนเอาถามว่าทำไมการเคหะต้องตัดน้ำตัดไฟชาวบ้านล่ะ
เพราะสาเหตุมันแบบนี้นะฮะบริษัทที่ว่าจ้างเข้ามาเนี่ยนะฮะ
เป็นนิติบุคคลดูแลชุมชนนี้เขาเก็บค่าส่วนกลางไป
แต่ไอ้บริษัทนี้ที่เป็นนิติเนี่ยไม่ยอมส่งเงินที่ชาวบ้านจ่ายเนี่ย
ไปให้การเคหะ การเคหะเขาก็คิดว่าเฮ้ยห้องทั้งหมดทั้งมวลเนี้ย
ไม่ยอมจ่ายค่าน้ำค่าไฟตามระเบียบก็ต้องตัดสิ
ล็อกมิเตอร์สิอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้เนี่ยบ่ายเมื่อวานครับนี่
ภาพที่เห็นกันจอมพลังนะฮะพร้อมด้วยทางด้านของประหลัดกระทรวงพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์คุณอนุกูลปีนแก้วและรองผู้ว่าการเคหะลงพื้นที่เลย
นี่ประสานกันเรียบร้อยไปคุยกับชาวบงชาวบ้านย่านชุมชนเคหาอเงินนะฮะ
เบื้องต้นได้ข้อสรุปแบบนี้ชาวบ้านที่ค้างค่าน้ำค่าไฟนะฮะ
มาหลายปีเนี่ยบางคนถูกเรียกเก็บย้อนหลังนูนไปถึงปี สองพันห้าร้อย
ขอให้จ่ายงวดปัจจุบันก่อนอันนี้ยอมรับว่ามีคนค้าง
ส่วนงวดที่ค้างอยู่เนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยให้ผ่อนผันไป
ใครจะมีเยอะจ่ายเยอะใครมีน้อยจ่ายน้อยก็ขอให้จ่าย
ส่วนคนที่จ่ายทุกเดือนแต่โดนตัดอะไรแบบนี้ไม่ต้องกังวล
เอาใบเสร็จมาเดี๋ยวการเคหะเขาจะดำเนินการติดต่อ
แล้วก็ประสานงานต่อน้ำต่อไฟให้รวมถึงเดี๋ยวจะทำต่อ
จากนิติบุคคลที่มีปัญหาก่อนหน้านี้เอาเป็นว่าปัญหาได้รับการแก้ไขแล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวต้องไปไล่บี้กันเนอะกับบริษัทนิติบุคคล
ว่าเอ๊ะทำไมคุณเอาเงินไปแล้วคุณไม่เอาไปจ่ายให้กับการเคหะ